เอาละฮะดูอุบัติเหตุลูกชายโหน่งช่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งของเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ให้เห็นช่วงวินาทีของการเกิดอุบัติเหตุด้วยครับ

ดูภาพตรงนี้นะครับนี่ฮะ
รถของลูกชายคุณโหน่งช่าคือรถในทางตรง
ส่วนรถของผู้เสียชีวิตคือรถที่กำลังจะกลับรถตรงนี้
เขาบอกว่ารถในทางตรงของลูกชายคุณโหน่ง

แต่ว่ารถสีขาวคันนี้ตอนแรกชะลอก่อน
เหมือนจะไม่ออกมาแต่ปรากฏว่ากลับรถออกมากระทันหันนะครับ
เป็นวินาทีที่เดียกิติภูมิเอี่ยมสุขลูกชายของโหน่งชัชชา
ชนกับรถเก๋งที่มีนายพรพิชิตนรนาศมนตรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับ
แล้วก็กำลังกลับรถส่งผลให้นายพรพิชิตเสียชีวิตในรถนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดบริเวณจุดกลับรถคลองแปด
มุ่งหน้าขาเข้ารังสิตตำบลลำผักกูด

กลางดึกช่วงตีหนึ่งของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
นายชูศักดิ์เอี่ยมสุกหรือโหน่งช่าเนี่ย

โดยเล่าว่าลูกชายกลับจากร้านก๋วยเตี๋ยวร้านบะหมี่นะครับ

และกำลังจะเดินทางกลับบ้านพักย่านบรังสิต

เรื่องต้นอาการของลูกชายยังรู้สึกตัวดีนะ
มีแค่ส้นที่ข้อศอกขวาแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกาย
ก็ตั้งแต่เกิดเหตุก็ส่งเข้าไปตรวจ

ส่วนเรื่องคดีขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ยืนยันว่าลูกชายขับมาทางตรงนะครับ
คุณโหน่งบอกแบบนี้แล้วก็บอกเพิ่มเติม
บอกว่ายินดีที่จะรับผิดชอบ
เรื่องของค่าจัดการศพของผู้เสียชีวิต
บอกว่าอุบัติเหตุไม่อยากให้เกิดขึ้น
เป็นเรื่องสุดวิสัยที่ไม่มีใครอยากให้เกิด

แพทย์ของโรงพยาบาลที่เดียไปรักษาตัวอยู่เนี่ยนะคะ
บอกว่ายืนยันเลยว่าต้องรออาการของเดียก่อน

ก็เข้าตรวจสอบสภาพรถยนต์ทั้งสองคัน
พร้อมกับจำลองเหตุการณ์ตามร่องรอยความเสียหายของรถ

ในการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดนะครับ

พันธนูสารวัตรสอบสวนสพธัญบุรี
ที่เดินทางไปสอบปากคำนายกิติภูมิที่โรงพยาบาล
พร้อมให้เจ้าหน้าที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
ทั้งของนายกิติภูมิและก็ของผู้เสียชีวิต
เพื่อประกอบสำนวนคดีด้วยนะครับ
ขณะนี้ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
และเป็นการประมาทร่วมทั้งสองฝ่ายนะครับ

ญาติได้รับไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
ก็จะรับไปวันนี้เวลาเก้านาฬิกานะครับ

ที่วัดไอยิการามคลองเก้าครับ
ค่ะ ซึ่งนายพงศักดิ์นฤนาถมนตรี

ก็คือนายภูวนาศนรนาศมนตรี
ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะในช่วงของการที่ไปติดต่อขอรับศพนะคะ
บอกว่าพี่ชายอยู่กับลูกชายแค่สองคน
คืนวันเกิดเหตุไม่ทราบว่าพี่ชายเดินทางไปไหนเหมือนกันนะคะ
ตอนแรกไม่ทราบว่ารถของพี่ชายถูกรถของลูกชายดาราตลก
ก็คือคุณโหน่งชัชชานิชนเห็นแต่ในข่าว

มารู้ก็ช่วงสายของอีกหนึ่งวันแล้วก็คือสายของเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนศพพี่ชายจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดอัยยิการามที่คลองเก้าวันนี้
และต้องรอภรรยาผู้ตายเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะคะแล้วก็สวดอภิธรรมที่วัดแห่งนี้สามคืนด้วยกันค่ะ
ส่วนดาราตลกหน่งช่านะคะ
เวลานี้ยังไม่ได้คุยกันเรื่องของคดีความ
เพราะทราบว่าลูกชายของดาราตลกก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันค่ะ
ก็คงจะต้องรอให้เสร็จงานศพของพี่ชายก่อนนะคะ
หลังจากนั้นค่ะผู้สื่อข่าวได้พยายามสอบถาม
ไปยังคุณชูศักดิ์เอี่ยมสุกหรือว่าหน่งช่ารวมทั้งภรรยา
เพื่อสอบถามรายละเอียดในเรื่องของคดี
แต่ว่ายังคงไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
ทางบริษัทต้นสังกัดของโหน่งชาชาชาชี้แจงให้ค่ะบอกว่า
คุณโหน่งได้พูดคุยกับลูกชายของผู้เสียชีวิตแล้ว
พร้อมแสดงความเสียใจเพราะเป็นอุบัติเหตุที่ไม่อยากไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
และยินดีดูแลค่าใช้จ่ายในงานศพทั้งหมดด้วยนะคะ
รวมทั้งจะพาลูกชายไปขอขมาศพผู้เสียชีวิต
ส่วนอีกหนึ่งกรณีเขาก็มองก็คือแฟนสาว ของคุณเดียเนี่ยนะคะครับ
ก็คือคุณไอซ์อาทิตย์ชะนันศรีเสวก
บอกว่าตอนนี้ทำงานอยู่ที่ภูเก็ต
พอทราบข่าวตกใจค่ะสอบถามไปที่คุณพ่อ
ก็คือคุณหน่งช่าทราบว่าไม่เป็นอะไรมาก
หลังจากเสร็จงานที่ภูเก็ตก็มีคิวถ่ายละครต่ออีก
ไม่ทราบว่าจะได้ไปเยี่ยมหรือเปล่านะคะ
คงต้องดูความสะดวกอีกทีแต่ตอนนี้เบื้องต้นนี้สบายใจ
เพราะว่าอาการของคุณเดียนี่ก็คือมีรอยถลอกตามร่างกายเท่านั้นค่ะ
แต่คุณไอซ์บอกแบบนี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
เรื่องราวที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุนี้นะครับ
ก็สร้างความเครียดให้กับครอบครัวของคุณเดีย
แล้วก็คุณพ่อโหน่งช่านะครับ
เพราะว่าคุณไอซ์เขาเป็นดารานะ
เป็นดาราละครช่องเจ็ดนะครับ